บอกว่าเป็นร้านเก่าแก่แถวย่านสะพานหัน อืมไม่ได้หันหันทางไหนซ้ายขวา ย่านสะพานหัน ฮะ สะพาน ครับ
ที่นั่นนะครับเขาบอกว่าขายตั้งแต่รุ่นอันเหล่ามาหรือว่ารุ่นทวดอะจนถึงปัจจุบันตอนนี้ก็รุ่นหลานแล้วนะครับยังยืนหยัดอยู่ยั้งยืนยงเรียกได้ว่าต้องไม่ธรรมดาแน่ๆ เพราะฉะนั้นไปลองชมกันเลยครับ จ้า ไปค่ะ ย่านสะพาน

ห้าสิบปีก่อนนู่นนะครับตกทอดมาถึงรุ่นปัจจุบัน
มีเจ็ดไส้เจ็ดแบบให้เลือกทานกันตั้งแต่กุ้ยช่ายกลมกุ้ยช่ายเหลี่ยม
มันแก้วเผือกหน่อไม้เผือกขยุ่มและขนมผักกาดครับ
รวมไปถึงเมนูพิเศษอย่างกุ้ยช่ายตอกไข่และขนมผักกาดตอกไข่
โอ้โหเยอะแยะจริงครับเรียกว่ากินกันแบบจุกจุกไปเลย
สำหรับคนชอบขนมกุ้ยช่าย จากร้านต้นตำรับย่านสะพานหัน
ปัจจุบันเนี่ยครับเลยแตกหน่อไปเปิดสาขาต่าง
อย่างย่านตลาดภูเป็นสาขาสองและสาขาสามสี่ห้า
ย่านอนุสวรีชัยสมรภูมิย่านวังหลังย่านถนนจันทร์
และเร็วนี้กำลังจะเปิดสาขาเพิ่มที่ย่านเจริญกรุงอีกด้วยล่ะครับ
แม่จ๋า ใช่แล้วล่ะครับฟังไม่ผิดหรอกครับ
ขายกุ้ยช่ายสร้างรายได้เดือนละสองล้านบาทเลยทีเดียว
โอ้โหเขาทำได้อย่างไร
เราไปล้วงเคล็ดลับจับเงินล้านจากคุณท็อปเจ้าของร้านกุ้ยช่ายสะพานหันกันต่อเลยดีกว่าครับ

และขอต้อนรับคุณท็อปจากร้านกุยช่ายสะพานหันอยู่กับเราแล้ว
สวัสดีครับ สวัสดีครับ

อะไร ในวี ร้อนไหมคะ
ทีอาเขาบอกว่า ทำรายได้เดือนละสองล้าน
เดือนละสองล้านนี่ทำอะไรอยู่
เปิดร้านเดี๋ยวนี้ไปขอสูตรอาม่า
การจะเอาสูตรจากอาเหล่าม่าอาม่าเนี่ยไม่ง่ายเลย ไม่ง่ายเหรอ ยังไง
ไหนไหน เล่าเลย ค่ะ ตอน แรกมันเริ่มยังไงครับ มี วิธีการยัง ไงครับ ก็ ความจริงแล้วสูตรอะครับ
ต้นตำรับเลยเป็นของเหล่าม่าผมครับก็คือคุณทวด

ว่าว่าไม่ให้อื้อหรอก มัน ยากนะยุ่ง ยากแล้วลึกจะจะเหนื่อย ทำไมไม่ ให้อะอาม่า คนโบราณนะครับ
เขาเข้าใจว่าการค้าขายมันลำบากมันเหนื่อยเขากลัวหลานเหนื่อย
ไม่อยากให้เราลำบาก ก็เลยไม่ปล่อยสูตรให้ใช่ แต่เราก็ไม่
ย่อท้อ เราทำไง ผมก็เลยเอ๊ะทำไงดีวะก็เลยไปเช่าที่ในตลาดฮะ
ไปเช่าเช่าที่ เดี๋ยวนะเช่าที่ตอนที่ยังไม่ได้สูตรเนี่ยนะ มั่นใจเลย
อารมณ์แบบว่า ป้ายเซ็นสัญญาเรียบร้อยแล้วค่อยไปบอกแกทีหลัง
บอกแกว่าไงคะบอกแก ว่าเออผมลงทุนไปไปแล้วนะหลัก แสนนะ เออบอกว่าไงค่ะ
แกก็เลยต้องปล่อยฮะ ครับ หลังจากที่เราได้สูตรมา แล้วเราทำยังไงต่อ
ก็ตอนแรกเลยครับผมทำร้านขึ้นมาแต่ว่าไม่ได้ใช้ชื่อกุยช่ายสะพานหัน
เพราะว่าเราไม่มีประสบการณ์แล้วก็กลัวว่าถ้าเราทำแล้วมันไปไม่รอดเนี่ย
แบรนด์ของอาม่าเราจะเสียไปด้วย เสียชื่อ เราก็เลยตั้งชื่อใหม่เป็นของตัวเอง
ใช่ครับตอนนั้นทำแบรนด์ชื่อห้องเต้ครับ ก็ขายกุยช่ายหน้าตาอย่างนี้เลยครับ ห้องเต้
แบบนี้เลย นี่ถือว่าแมนมากนะคือไม่ใช้ชื่อเสียงเก่าๆด้วย
เริ่มใหม่เลยเริ่มใหม่เลย แล้ว โอ้สุดยอดครับ แล้วเป็นไงเป็นไง เต้
ตอนนั้นก็ขายดีพอสมควรครับก็อยู่ในเราอยู่ในห้างใน ในห้าง
ตอนนั้นก็มีห้าหกสาขาอะไรประมาณเนี้ยครับ ตอนนั้นมีห้าหกสาขาก็ถือว่าประสบความสำเร็จแล้วนะ
ครับประมาณหนึ่งครับประมาณ แล้วแล้วมันเกิดอะไรขึ้นครับ
ก็โควิดระลอกแรกครับผมห้างปิดตึกออฟฟิศปิด
แต่ว่าจ่ายค่าเช่าเต็มเท่าเดิมขาดทุนไปก็เกือบล้าน
เราไม่อยากทิ้งลูกน้องอะครับผมพนักงานอย่างเงี้ยเราอยู่ด้วยกันมา
งั้นเราเก็บเกี่ยวประสบการณ์มามากพอแล้ว แล้วเราก็ลุก ค่ะ
เริ่มรู้ตัวแล้วว่ามีลูกค้าที่ชอบสินค้าเราอ่าแล้วเรา ทำได้เพราะฉะนั้น อ่า ครับ
ก็เลยเปิดเป็นแบรนด์กุ้ยช่ายสะพานหันต่อมาเลยครับ ก็เปลี่ยนจากชื่อแบรนด์กุ้ยช่ายที่เคยตั้งเป็นของตัวเอ
ใช่ ตอน นี้มั่นใจแล้วว่าทำได้ กลับมา เป็นแล้วตอนเปลี่ยนแบรนด์ต้องไปขออาม่าอีกไหมฮะ
ก็ต้องขออีก ได้ อะแนะนำเลยดีกว่าว่า มีอะไรบ้างยังไงเยอะมาก
กุยช่ายที่ร้านจะมีเจ็ดไส้นะครับ ครับ กุยช่ายสี่เหลี่ยม แบบปกติแบบปกติ
สี่เหลี่ยมธรรมดา ครับ อันนี้เป็นขนมผักกาด
นี้เราจะใส่กุ้งแห้ง ใช่ครับอันนี้มันแก้ว หายากมากแล้วนะ ไส้มันแก้ว
อันนี้กุ้ยช่ายกลม อันนี้เผือก หน่อไม้ ครับ เผือก หน่อไม้
และตัวใหม่ล่าสุดเผือกเห็ดหอม อันนี้ไม่เคยเห็นพี่ป้อง เผือกเห็ดหอมหรือเผือกขยุ่ม
ใช่เรียกได้ทั้งสองอย่างครับ เขาบอกว่าเป็นแป้งแบบโม่เอง ใช่
เป็นแบบโบราณคือทำเหมือนที่อาม่าทำหมดเลย ใช่ครับทุกอย่างทำมือหมดเลยครับ
ถ้ามือมันมันจะดีกว่ายังไงครับ นั่นน่ะสิ คือแป้งของเราอะครับ
มันไม่สามารถใช้เครื่องได้ผมเคยทดลองแล้ว เพราะแป้งเรามันไม่เหมือนกับเจ้าอื่น อ๋อเหรอคะ
มันจะมีความเหนียวเพราะฉะนั้นถ้าใช้เครื่องเนี่ยมันจะไปติดในตัวเครื่อง
เพราะฉะนั้นก็เลยต้องปั้นมือ แล้วเดี๋ยวนะคุณท็อปอีกหนึ่งจุดเด่นของทางร้านเนี่ย
ขอดูตรงนี้หน่อย น้ำมัน อะไร น้ำมัน จะเป็น
น้ำมันหมูครับ น้ำมัน หมู มันจะให้ความหอมกว่าครับแล้วก็ความกรอบใช่ครับ น้ำมัน หมูค่ะ
แล้วก็จะร้อนเร็วด้วย ร้อนเร็วหอมกรอบและอีกหนึ่งไฮไลท์
ก็ คือ อ๋อ เฮ้ยน้ำจิ้มเขาสูตรเด็ดนะ ใช่ต้องทานกับน้ำ จิ้มนี่ อ่า ใช่ครับ
จะสังเกตว่ามันจะออกใสมันจะไม่เหมือนเจ้าอื่นๆที่จะเหนียวเหนียว
คุณผู้ชมดูนะ ใช่ครับแล้วของเรากลิ่นซีอิ๊วจะไม่โดด
สูตรนี้ตั้งแต่ตอนเหล่ามาเปิดร้านเลย แต่ได้เวลากินแล้วพี่ ป้องเอาเลย ครับ
เอาเลย ครับผมผมเอาเผือก เอาอันไหน ยังร้อนๆอยู่เลยอะ
เนี่ยครับควันยังขึ้นอยู่เลยนะ เดี๋ยวขออนุญาตนะ
เนาะทานมั้ย อืม เป็นไงฮะรสชาติมัน
หอมอร่อยค่ะแล้วน้ำจิ้มน้ำจิ้มอร่อยใช่ไหมน้ำจิ้มเขาดีมากใสใส
ใช่ใสคือมันจะไม่แบบว่าเหนียวจนเกินไปอะ ใช่ครับ
แต่รสชาติอร่อยกลมกล่อม กลมกล่อม

หอมผมชอบฟิลที่แป้งมันไหม้แบบ มันจะมีความกลิ่นไหม้หอมหอม ใช่ไหม
ผสมกับเผือกแล้วก็น้ำจิ้มที่บอกน้ำจิ้มใส
มันแบบ เออแล้วสุขภาพดี เห็นใสแต่เข้มข้น แล้ว
ตอกไข่นี้เรามาใส่ทีหลังตอกไข่ตอกไข่ตอกไข่เนี่ยความจริงแล้ว
ถ้าเป็นคนจีนโบราณเนี่ยเขาก็นิยมทานกันอยู่แล้ว อ๋อเขามีอยู่แล้วแบบ
ใช่ครับแต่ว่าตอนแรกไม่ได้ทำขายหน้าร้านเพราะมันค่อนข้างจะยุ่งยาก
ค่ะ อ่าแต่ว่าพอผมเปิดสาขาที่สองเนี่ยก็เลยเออถ้าเราไปขายเหมือนกับ
ลองทำแบบนี้ดูเพราะว่าลูกค้าเราเคยมาขอให้เราทำแล้วแล้วเขาก็ทานกันแล้วเขาชอบกันก็ถือว่า
Feedback ดี ใช่ การทอดแบบตอกไข่เนี่ยนะ มันจะแตกต่างจากทอดธรรมดายังไง
มันซึม ใช่ครับคล้ายกับหอยทอด
อ๋อ คล้ายแบบนั้น ทอด อันนี้หนูจอง ชิม
หอมมากบอกว่ามันมีกลิ่นหอมน้ำมันหมูจริง
แล้วความหอมของน้ำมันหมูมันจะมีความมันมันแบบกลมกล่อมอะ
ผสมอยู่พอเป็นขนมผักกาดที่ใส่ไข่อะค่ะครับมันจะนุ่มนุ่มครับ
แล้วมีกลิ่นความหอมของไข่เหมือนคุณทานไข่เจียวผสมลงไปอะ
เราเองก็รับสูตรต่อมาจากต้นตระกูลซึ่งผมบอกเลยนะว่าร้านเนี้ยดังมาก
แต่พอเรารับช่วงต่อต้องมาทำเนี่ยอย่างจริงจังเนี่ย
ปัญหาอะไรที่เราพบเจอแล้วเราต้องรีบเร่งแก้ไขเพื่อที่จะไปต่อข้างหน้า ครับผม
ก็อย่างแรกเลยที่เจอนะครับโดยเฉพาะธุรกิจที่เป็นการเปลี่ยนถ่ายรุ่นนะครับ
อย่างผมเนี่ยแน่นอนเลยคือเขาจะมีความเชื่อว่าไม่อร่อยเท่าเท่ารุ่นอาม่า
เราแก้ ยังไงแน่นอน เลย วิธีการทำก็คือผมจับทุกอย่างมาตวงเป็นตัวเลขอะครับเออเราทำยังไง
ครับเพราะว่าตอนอาม่าทำเนี่ยเขาใช้ความชำนาญไง
น้ำตาลเท่านี้ก็โยนลงไปเกลือเท่านี้ก็โยนลงไป อ่า
แล้วพอถามแกว่าอันนี้กี่กรัมแกก็ตอบไม่ได้ แกไม่รู้
ใช่ครับผมก็เลยจับทุกอย่างมาตวงเป็นตัวเลขแล้วก็ทำเป็นค่ากลางให้หมดเลย
เหมือนนี่พอตอนอาม่าจะโยนเอาไปลองซะ ใช่อย่างนั้นเลยฮะ
เพื่อให้ได้น้ำหนักของตัวตัวที่จะเอาไว้ปรุงรสจริง
เอาอย่างนี้มีทั้งหมดตอนนี้ห้าสาขาคุณ
ทำยังไงให้แต่ละสาขารสชาติเหมือนกัน
อ่าคือตอนนี้เรามีโรงงานผลิตเป็นของตัวเองนะครับ
คืนเป็นต้นไปใช่ครับเป็นครัวกลาง
แล้วเราหลังจากทำเสร็จก็จะมีพนักงานส่งทุกสาขาเลย ครับค่ะ
อันนี้รสชาติก็เรียกว่าเป๊ะเที่ยง ตรงแน่นอน รสชาติเหมือนกัน ทุกสาขาแน่นอน เหมือนกัน
สามารถสร้างรายได้สร้างเงินสร้างทองเรียกว่า จนเป็นกิจการใหญ่โตแบบนี้ฮะ
ตอนนี้ขยายไปแล้วถึงห้าสาขานะครับและตอนนี้เห็นบอกว่ากำลังจะเปิดเป็นชายด้วย
ใช่ครับตอนนี้เราเปิดรับแฟนชายแล้วยังไงครับผม
ก็แฟนชายก็มีรายละเอียดอยู่ในเพจเฟซบุ๊คนะครับ
ทักเข้ามาสอบถามได้ครับผม กุ้ยช่ายสะพานหันได้เลยครับ เฟซบุ๊กชื่อ
อ่า search ว่ากุ้ยช่ายสะพานหัน ใช่ครับจะมีน้องคอยตอบข้อความให้
บอกเลยนะอร่อยสมคำล่ำลือจริงวันนี้นะครับต้องขอขอบคุณคุณท็อปมากนะครับ
ครับขอบคุณนะครับ ค่ะเดี๋ยวขออนุญาตเหมาทุกรสชาติกลับ
ได้เลยครับ อยากจะรู้เหมือนกันว่ากลับไปทำเองแล้วจะอร่อยขนาดไหนเนาะ